ฉันนึกถึงข่าวนี้ค่ะมันเป็นข่าวเป็นคราวช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา
ห้องน้ำ ห้องน้ำศูนย์กักตัวที่บอกว่าหกห้อง อ๋อห้องน้ำ
แล้วราคามันแสนห้าแต่เห็นแล้วมันสมราคาหรือเปล่า
ไม่ได้มีการปูกระเบื้องใช่บางคนบอกว่าแพงไป
เรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยทางปปช ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วด้วย
สภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมยังคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ
คิดเห็นยังไงกับห้องน้ำลักษณะแบบนี้เลย
เขาบอกแสนห้าเนี่ย ใช้ภาษีประชาชน ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องฟังความสองด้านนะ ต้องฟังนายกอบตด้วยเขาอธิบายว่าโอ้โหเหตุใดทำไมถึงต้องใช้งบประมาณขนาดนี้ ถูกต้อง ใช่ค่ะบางคนเนี่ย
คำอธิบายแล้วคิดตามเออมันก็จริงเนอะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะมาจากนายพัทรพงศ์สุภักสุภักษร

แล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรำเนี่ยมีการร้องมาผ่านสื่อ
เนื่องจากว่านายพัทรพงศ์เดินทางไปที่โรงเรียนวัดโพชัย

จุดตรงนี้มันเป็นที่กักตัวโควิด
สำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
คือ สิ่งที่นายภัทรพงศ์ร้องเนี่ยคือเขาร้องการทำงานของทางอบตดอนกอก เพราะว่าอะไรห้องน้ำที่ใช้ในศูนย์เนี่ยค่ะเอ๊ะทำไมราคามันแพงเกินครับ
มันลักษณะเป็นเหมือนเป็นโครงขึ้นมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ล้อมด้วยแผ่นหลังคาเหล็กน่ะ
ไม่ได้มีการปูกระเบื้องไม่ได้มีการก่ออิจฉาปูนอะไร
จริงแผ่นกั้นที่เป็นผนังหรือเป็นประตู
จริงมันเป็นที่ทำหลังคา

ใช้งบเยอะมาก
ทีนี้ค่ะพอมันเป็นข่าวเป็นคราวมาเนี่ยล่าสุด
ทางคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ
ประจำจังหวัดบุรีรำเนี่ยนะคะก็มาตรวจสอบห้องน้ำตรงนี้
ทางผอสำนักงานปปชบุรีรัมย์นางสาวสุรีรัตน์นวลฉิมพลีเนี่ย
บอกเลยนะบอกเบื้องต้นเดี๋ยวขอเอาข้อมูลของทางอบต.ดอนกอก
แล้วก็การตั้งงบประมาณก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยนะขอเอามาก่อน
เดี๋ยวเอามาจะมีการไปวิเคราะห์หาข้อเท็จจริง
แล้วจะต้องเอาข้อมูลจากหลายด้านมาประกอบ
ถึงจะค่อยสรุปเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย

เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปนะฮะก็ลงไปดูจริงแหละนะฮะ
ห้องน้ำอยู่ในสภาพไหนใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุอะไรบ้าง
เหมาะสมหรือเปล่ากับราคาแล้วก็กับสถานที่นะครับ
แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเออใครจะร้องใคร
หรือว่ามันจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันถึงได้ร้องกัน
มันมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่สนใจนะ
แต่สนใจแค่ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่

ทีนี้อย่างที่บอกไปต้องฟังนายกอบตดอนกอกด้วย

เพราะว่าเราไปพูดคุยกับนายกอบตดอนก่อนายกชัยนรงค์ตังวงประเสริฐเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนแรกก็คาดการณ์ไว้ว่าที่ศูนย์กักตรงนี้
คงจะมีคนมากักตัวน่ะไม่กี่คนหรอก
แต่ปรากฏว่าพอเปิดใช้จริงคุณผู้ชม
มีคนเข้ามาใช้เป็นจำนวนมาก
ท่านนายกบอกว่าโอ้โหคนมาทียี่สิบสามสิบคน

เกินคาดแล้วทีนี้ห้องน้ำห้องท่ามันไม่พอ

ในยุคแบบนี้โควิดระบาดแบบนี้
การที่จะไปหาช่างไปหาผู้รับเหมาเนี่ย

เพราะว่าพอบอกว่าเป็นห้องน้ำศูนย์กักโควิด
ช่างบางคนผู้รับเหมาบางคนก็กลัว
ไม่กล้าเข้าไปทำงานไม่รู้ว่าเข้าไปเนี่ย

ทีนี้มีผู้รับเหมาคนหนึ่งเขาเสนอราคามา
แล้วก็บอกกับทางนายกอบตเนี่ยนะ
ว่านายกอบตมาทำมาทำให้ได้นะ
แต่เรื่องราคามันต้องแพงกว่าการรับเหมาปกติ
ทีนี้ก็ถามกลับไปสิคะ
ทำไมอะทำไมมันต้องแพงกว่าปกติบอก

ถ้าสมมุติเกิดว่าผู้รับเหมาแล้วก็ช่างเข้ามาทำตรงนี้
เราไม่รู้หรอกว่าช่างที่มาทำเนี่ยถือว่าเป็นคนเสี่ยง

ทีนี้พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไป
ไม่ใช่ว่าไปรับเจ้าอื่นต่อแล้วก็ทำได้เลย
แต่เขาต้องมีการไปกักตัว สิบสี่ วัน

ผู้รับเหมาแล้วก็ช่างกลุ่มนี้ไม่ได้ติดเชื้อโควิด
การกักตัวเขาเลยเรียกราคาเพิ่มนะ
เพราะถือว่ามันสูญเสียเวลา
แล้วก็เสียหน้าที่เสียงานของเขาด้วย
ใช่เขาก็แจ้งมากับทางนายกอบต.
เดี๋ยวฟังนายกอบตเล่าหน่อยค่ะ

ให้จัดซื้อจ้างโดยไม่ต้องเขียนแบบ
ไม่ต้องเขียนแบบไม่ต้อง ประมาณราคา ให้
ให้ผู้รับจ้างให้ช่างผู้รับจ้างดำเนินการ
อย่างรวดด่วนจ้างมาแล้วก็มา
มาเห็นสถานที่กักกันเป็นเชือก
ที่กัดกันว่าห้ามเข้า
เขาเห็นอย่างนี้เขากลัวครับเขาหนีเลย
ไม่ทำพระเจ้าก็ไปหาช่างเงินมาทำ
ซึ่งเขาก็ ทำแต่กลัวเหมือนกันแหละครับ

พอเสนอมาก็ไม่ต้องเขียนแบบไม่ต้องแข่งขันหรอก
เพราะมันอยู่ในช่วงวิกฤตต้องรีบสร้าง
ถ้าไม่รีบสร้างนะคนมากักตัวก็ใช้กันไม่ทัน
แต่ฝั่งผู้รับเหมาเขาก็มีเหตุผล
เขาบอกเขาก็ต้องกักตัวโควิดเสียเวลาเสียเงินเสียอะไรอีก

ใช่ค่ะส่วนทางด้านประหลัดอบตดอนกอกนะคะ
สิบตำรวจโทบุรินบุญรับ
ก็บอกนะว่าการจัดซื้อจัดจ้างมันเป็นงบกลาง

คือให้เจ้าหน้าที่เร่งจัดจ้างหาช่างมาดำเนินการ

ว่าที่ทำเนี่ยทำตามระเบียบของทางราชการทุกประการด้วยนะคะ
แต่ผมว่าแบบนี้มันตรวจสอบไม่ยากหรอก

เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์มันมีเรื่องของราคากลางอะไรของมันอยู่แล้ว
แต่นี่ไงอย่างที่บอกว่าเวลาฟังคำชี้แจงเนี่ยก็เข้าใจในเหตุผลได้นะคะ